กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยค่ะ
คือผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะแล้วก็มีลูกสาวด้วย
สองคนแม่ลูกเนี่ยตั้งตัวเป็นแม่เล้าเป็นธุระจัดหาหญิงสาว
ที่จังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีนะ
ไปให้ลูกค้าไปค้าประเวณีไปค้าบริการคุณคะ
คือส่วนใหญ่ส่งเด็กผ่านออนไลน์แล้วราคาตั้งแต่ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท
สองแม่ลูกคู่นี้แม่เล้ากับลูกเล้าแล้วกัน
คือหักหัวคิว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูนะต่ำๆถ้า สองพัน บาท ยี่สิบห้า
ได้ห้าร้อยไม่ต้องทำอะไรเลย แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องหลายคนด้วยนะ
ถูกต้องแล้วราคาบางคนลูกค้าบางคนยอมจ่าย ห้าพัน
คูณไป คูณไปซิได้เท่าไหร่ ได้เยอะอะ
คุณผู้ชมที่สุดแล้วนะคะตำรวจชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีค่ะพร้อมกับตำรวจกองบังคับการปราบปราม
การค้ามนุษย์หรือว่าปคมนะคะไปจับกลุ่มตัวแม่เนี่ย
ชื่อว่านางสาวจิรัชยาสุวรรณแสงอายุสามสิบเจ็ดปีตัวแม่เนี่ย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาคือค้ามนุษย์ จับได้ขณะที่เนี่ยค่ะ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็เลยนำตัวมาสอบปากคำทีนี้พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่าจริงแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจปคมไปจับกลุ่มตัวลูกสาวได้ก่อน
ตัวลูกสาวของนางสาวจิรัชยาเนี่ยตอนนั้นจับกลุ่มได้คนแรกเลยนะ
ในข้อหาคือเป็นธุระจัดหาค้าประเวณี
จับกลุ่มได้แล้วตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานพินิษฐ์กรุงเทพ
หลังจากนั้นก็จับลูกได้ใช่ไหมขยายผลจากตัวลูกไปสู่ตัวแม่
ที่สุดแล้วก็เลยจับตัวแม่ได้ด้วยนะคะ
คือสองคนไปร่วมกันเป็นธุระจัดหาเด็กผู้หญิง
ส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียนนะคุณอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
ส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี

ตกลงค่าตัวเด็กตั้งแต่ สองพัน เรื่อยไปจนถึง ห้าพัน บาท
ต่อหนึ่งครั้งแล้วสองแม่ลูกเขาหักค่าหัวคิวไป
ซึ่งคุณคะบางคนเนี่ยน่าเศร้ามากเด็กบางคนถูกค้าประเวณีมา
สองแม่ลูกเนี่ยนำไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย
เด็กขายเด็กค้าประเวณีตั้งแต่อายุสิบหกจนปัจจุบันบางคนเนี่ย
คนเดิมเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดค้าประเวณีมาแล้วห้าปี
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจเขาก็เลยรวบรวมพยาหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็มีการวางแผนค่ะล่อซื้อบริการจากผู้ต้องหาผ่านทางไลน์
ที่สุดแล้วปรบมือให้ตำรวจนะคะจับกุมได้ค่ะ
ได้ร่วมกับลูกสาวของตัวเองครับ เป็นธุระจัดหาเด็ก
เพื่อการค้าประเวณีซึ่งก็มีการดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งของปคมครับ และตัวเด็กเองตัวลูกสาวเองก็ถูกอยู่ในสถานพินิจครับ ครับนอกจากนี้
แล้วยังยังมีการแบล็กเมย์เงิน กลุ่มผู้ที่มาใช้บริการ
ผมยังไม่มีความชัดเจนจึงไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ
ก็ยังทำตั้งหลายหลายอย่างครับว่า
ผู้ร่วมขบวนการของ นางสาวจิรัชยามีใครบ้าง

มีการแจ้งข้อกล่าวหากับตัวแม่

แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
เบื้องต้นค่ะจีรัชยายอมรับแต่โดยดี
บอกว่าตัวเองหนึ่งติดยาเสพติด

แต่ตอนนี้ก็ยังคงปากแข็งนะ

บอกว่าไอ้สิ่งที่ทำมันไม่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์